สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบันเทิงไทยรัฐแซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง
วันนี้เวลา เก้าโมงสิบห้า นาทีนะ ฮะของทุกวันนะฮะเราจะมาเจอกันนะครับ ค่ะ
แล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคนในวงการบันเทิงกันนะครับ
หรือว่าคนที่ที่ประชาชนคนไทยทั้งประเทศสนใจ นะฮะ ค่ะ
แล้วก็เราจะมาดูกันว่าจะบันเทิงเรื่องอะไรบ้าง นะฮะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะฮะสดจริงสดจริงถึงตัวของเราวันนี้นะฮะ
อย่างที่บอกนะครับ ไปไหนไม่ได้ เพราะว่ายิ่งคนในวงการบันเทิงด้วยกันนะครับ
พี่พจน์อานนท์บวชอีกแล้วแต่บวชเพื่ออะไร เดี๋ยวเขาจะตอบที่นี่ที่แรกและที่เดียวนะฮะ อืม ค่ะ
แต่ก่อนอื่นนะฮะข่าวแรกเลยวันนี้โอ้โหแซ่บทุกเรื่องเลยนะ
มากวันนี้บอกเลยว่าแต่ละข่าว
เรื่องแรกเลยเป็นน้องคนสนิทของพี่เปิ้ลนาคอนนี่แหละ
เทปแรกต้องบอกเลยพี่เปิ้ลไปถามเขาเป็นผัวหรือเป็นเมีย

ล่าสุดเนี่ยเขาออกงานกันเป็นครั้งแรกควงแฟนมาเลยควงคุณโอ๊ตมานี่แหละ
กติเขาบอกว่าคุณโอ๊ตไม่ออกงานนะ
ออกแต่ว่าครั้งนี้ ครั้งแรกค่ะออกครั้งแรกเลย
คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเป็นที่ฮือฮามากนี่มีการโชว์แหวนด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ออกสื่อเป็นครั้งแรกให้สัมภาษณ์ร่วมเฟรมเป็นครั้งแรกค่ะ
ทั้งคู่เขาเผยว่าชีวิตหลังแต่งงานไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากสักเท่าไหร่
เพราะว่าก็ต่างฝ่ายก็ดูแลกันเหมือนเดิมมาตลอดอยู่แล้ว
พร้อมกับขอบคุณสังคมด้วยนะคะที่ยอมรับ
ทำให้ทั้งคู่เนี่ยเออได้ใช้ชีวิตอย่างสบายใจกันมากขึ้นนะคะ
ส่วนเรื่องจดทะเบียนสมรสเนี่ย
หนุ่มของพิธีกรคนดังคุณโอ๊ตนี่นะ
เขาบอกประกาศชัดเลยว่ายังไม่ได้จดทะเบียนแต่อย่างใดค่ะ

หวังว่าในอนาคตค่ะกฎหมายในประเทศไทยเนี่ย

เนื่องจากว่าก็เป็นสิ่งที่เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มชายรักชาย
เกี่ยวกับทายาทบอกว่าอยากจะมีเอาไว้สืบสกุลในอนาคต
อย่างที่มีรุ่นพี่มากประสบการณ์คนหนึ่ง
พี่เปิ้ลไงเออไปบอกเขาว่าอะไรล่ะ

เดี๋ยวไปฟังว่าเขาพูดว่ายังไง ดีกว่าว่าเขาคิดอย่างนั้นจริงหรือเปล่าค่ะ สมัยก่อน
ก็ไม่คิดนะว่าจะมีอยากจะมีแค่หลานแบบหลานที่เรามีอยู่แล้วอย่างนี้
แต่อีกวันหนึ่งพี่เปิ้ลนาคอนเรานั่งทำงานกันอยู่พี่เปิ้ลว่าลูกเปล่าวะ
ไม่มีพี่เปิ้ลต้องมีลูก
พี่เปิ้ลทำไมวะ ต้องมีลูกยุคนี้สองคนต้องมีลูก
มันคือเรื่องปกติแล้ว แล้วเราก็เลยเริ่มถามเพื่อนๆไง
เขาทำกันยังไงเหรอ ก็เป็นวาระในการคุยกันเมื่อสองอาทิตย์ที่ผ่านมา

ใช่ใช่กะละแมกะละแมไม่มีกะละแมไม่มีผัวแน่นอน
แล้วก็อะไรนะไข่ของใครสักคนหนึ่งไม่เอาไข่แม้แน่นอนนะครับ
เรื่องกฎหมายอะไรอย่างเงี้ย ยังเลยฮะตอนนี้เราก็เห็นมีหลายกรณีศึกษาที่น่าสนใจนะ
แม้ประเทศเราผมว่าก็เป็นประเทศที่ยอมรับเรื่องนี้เยอะเปิดมาก
แต่ว่าถ้าเกิดไปได้อีก step หนึ่งที่เราจะให้ ผลประโยชน์ให้ประโยชน์อย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เป็นอะไรที่วิเศษมาก
เลือกไว้แล้วนะคะว่าจะให้คุณกะละแมอุ้มบุญ
พ่อคุณกะละแมเนี่ยแข็งแรงแต่ไข่เนี่ยไม่เอาของกะละแมแน่นอน
แล้วไปมั่นใจอะไรขนาดนั้นว่ากะละแมจะไม่มีผัวชาตินี้

เดี๋ยวออกลูกออกมามันจะเป็นชาไข่มุก

มันไม่ได้แต่ จริงๆแล้วคุณโอ๊ตเนี่ยเป็นคนที่เก่งนะ เออค่ะ
แล้วหล่อและดูดีแล้วมีความสามารถมาก อื
เพราะฉะนั้นการที่เขาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกเลย ค่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าเขาชอบแบบนี้คุณจะไปบังคับอะไรเขาได้ใช่ป่ะ

คัญเนี่ยเขาไปแล้วมันช่วยเอื้อชีวิตกันมาก
และที่สำคัญคือเขาอยู่แล้วมีความสุขมาก

บอกวูด ดี้เฮ้ยมีลูกเลย ค่ะ

พูดชื่อมาเลยเปิ้ลนาคอนแนะนำมา